หลับอยู่ในรถ ใช้ชีวิตในรถอะ ค่ะ อ่าก็ เจ้าของหอบอกว่าเขาไม่ค่อยนอนบนห้อง เขากลัวเปลืองไฟเปลืองอะไร
อันนี้เป็นภาพตอนที่กู้ศพอะไรเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอารถมาล้าง
เพื่อทำความสะอาดก็มาปงมาเปิดอะไรพวกนี้ปรากฏว่าแตรดังเอง

เห็นไหมฮะ ต้องยกมือไหว้บอกกล่าวกัน บอกว่าเออจะมาเคลียร์รถให้อะไรให้นี่ฮะ

ย้อนไปก่อนที่จะถึงตรงจุดนี้เนี่ยก็คือคืนวันก่อนหน้าที่จะเอารถมาล้างมาเคลียร์
ตรงนี้นะครับตรงนี้ฮะนี่สามสี่วันก่อนนะฮะ
ไปถึงกลิ่นแรงเปิดประตูปุ๊บเพลงดัง
แต่ว่าเราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องรถ
เขาบอกว่าลักษณะแบบนี้แตรดังเอง
เพลงเปิดเองมันเป็นไปได้
ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณอะไรอย่างนี้นะ
มันเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าไฟฟ้าระบบไฟฟ้ามันอาจจะช็อต

หรือว่าเปิดเพลงค้างเอาไว้แผ่นเพลินอะไรมันเคลื่อนปึ๊กปั๊ก
เวลามีคนมาหยิบมาจับมันก็เพลงดังได้

เคลียร์ไปแล้วนะเรียบร้อยไปแล้วทางวิทยาศาสตร์เรื่องเสียงเพลงเรื่องแร่ดังไปแล้ว
แต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหผ่านมาหลายวันหลายคืนเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเขาก็ยังไม่ไปไหนเลยนะ
หรือว่าคนที่เอารถเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาอยู่สุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามาทำงานมาพักอยู่ที่หอพักที่ระยองนะฮะ
นายอิสระสะทองบนอายุสี่สิบเก้าที่เสียชีวิตนะครับด้วยโรคประจำตัว
เนี่ย กู้ภัยที่จะขับรถไปส่งที่บ้านที่สุรินทร์
ไปให้ญาติไปให้ครอบครัวเขาก็เจอนะ

อย่างนั้นเลยเหรอคะ ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาคุณนฤทธิบุญนิ่มก่อน
นี่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณนฤทธิ์ที่ไปตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่อีกครั้งหลังมีข่าวว่า
วิญญาณของนายอิสระที่เสียชีวิตเขาก็ยังไม่ไปไหน นะฮะ
แล้วชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยังหวาดกลัวกันอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิ์ลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่จอดรถแล้วก็เสียชีวิตในรถนะครับ
มีการเอาปูนขาวมาโรยทับรอยน้ำเหลืองเอาไว้นะครับ
ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะฮะกลิ่นเนี่ยยังมีอยู่เลยนะครับ
มีกองก้านทูบที่จุดทำพิธีปักเอาไว้ที่พื้นนะ
ชาวบ้านก็ยังขวัญภาวะอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่างทำสีรถยนต์คนหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดรถที่เจอศพ
ประมาณสามสิบเมตรบอกว่าตัวเขากับชาวบ้าน

ตอนนี้ยังหวาดภาวะขนหัวลุกกันทุกวัน

แม้ว่าญาติผู้ตายจะมาเอารถไปแล้ว
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายอิสระไปแล้ว
แต่ทุกคนก็ยังเจอกับเหตุการณ์ขนหัวลุก
อย่างเช่นกลางคืนเนี่ยมีทั้งเสียงหมาหอนทั้งคืน
มีทั้งเสียงหวีดร้องอยู่ทั้งคืน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
ก็มีเสียงหมาหอนหมาเห่าอยู่
แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตว่า

หมามันเห็นใบตองใบไม้มันผิวไหวหรือเปล่า

แต่ตอนตอนที่เราได้ยินเนี่ยมันหอนแบบแปลกเหรอ

จะว่าหมา มันติดสัตว์มันก็ไม่ใช่
แต่มันดังเองอะตอนล้างรถอะที่เขาบอกว่า
มันเกิดจากหนูกัดสายไฟนี่คิดว่าเป็นไปได้ไหม เออ อืม

แม่ค้าร้านขายของชำแถวนั้นนะครับ
ก็คือนางวันนี้ขอสุขอายุห้าสิบสี่นะฮะ

เธอเนี่ยนั่งกินเหล้ากับนายอิสระผู้ตาย
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในคืนวันนั้น

ก่อนเกิดเหตุนายอิสระขับรถกระบะ

เพราะเรื่องชีวิตครอบครัวให้ฟัง

ดื่มย้อมใจระหว่างดื่มเหล้าเนี่ย

ก็เดินไปเปิดเพลงกอดฉัน

แต่เขาชอบเพลงนี้ผู้ตายก็เปิดในรถนั่นแหละ

เปิดแบบนี้นะครับเป็นเพลงโปรดนะครับ
ก็ยังเตือนอยู่ว่าเอออย่าเปิดเพลงเสียงดังนักสิ

ก็เลยขับรถออกไป ค่ะ

นี่คือลานจอดรถของหอพักเขา
แล้วยังกลับมากินเหล้าต่ออีกพักนึง

แล้วก็หายไปห้าวันได้

บอกว่าจะได้ประหยัดไฟอะไรพวกนี้

มันก็ยังหยดอยู่แถวพื้นมันยังส่งกลิ่นอยู่อะ

จะออกงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ชำที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกนะครับ

แล้วก็พบว่านายอิสระเสียชีวิตในรถ

แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม

เวลาสักประมาณสองทุ่มในคืน
วันนั้นน่ะนะกู้ภัยเนี่ย

ออกจากรถไปแล้วแต่
เธอยังเห็นนายอิสระ

วนเวียนวนเวียนอยู่แถวหน้าหอพัก

เหมือนคนเมาทรงตัวไม่อยู่อะ

เพลงที่มันดังในรถนี่แหละ
กอดฉันให้แน่นนั้น นั่นแหละ ใช่เขาก็มาเปิดเพลง
เปิดเพลงอยู่ตรงนี้เนอะเปิดทุกเช้าเพลงเนี้ย

เขาชอบเพราะว่าเขามีครอบครัว

ตอนที่ฉันสังเกตว่าทำไมเขาเอาศพไปแล้วอะ

ชุดเดียวกันวันนั้นเลยเดินอย่างเงี้ย อ่า

แล้วก็บอกว่านายอิสระที่เสียชีวิตเนี่ย
เหมือนกับพูดแปลกเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต
ลักษณะเป็นลางถามถ่ายอายุคนในวงเล่าที่นั่งกินด้วยกัน
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอายุสี่สิบเก้านะ
โอ้โหแล้ว งวด หลังจากที่พบศพเนี่ยก็ออกเก้าสี่อะไรประมาณอย่างเนี้ย

คุณนฤทธิ์ยังได้คุยกับลุงการนะ
ลุงการเนี่ยเป็นกู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง

นี่ลุงการนี่บอกเรื่องของผมเนี่ยไม่เกี่ยวกับเพลงไม่เกี่ยวกับเสียงแตรนะ

แต่ว่าผมเนี่ยนะเอารถกระบะของผู้ตายเนี่ยจากร้านคาแคร์ร้านล้างรถนะวันที่แตรดังอะ

ผมเนี่ยต้องขับกระบะคันนี้ไปส่งให้ญาติญาติผู้ตายเขาที่บ้านเกิดเขาที่สุรินทร์

วันนั้นวันที่ไปล้างรถกันแตรดังอะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องขับรถไปส่งให้ญาติเขาที่สุรินทร์
ระหว่างขับรถไปก็ไปกับญาติผู้ตายด้วย

กระจกหลังไปที่กระบะหลัง
เห็นผู้ชายนอนขดอยู่ที่กระบะหลัง

สักพักเห็นคนเนี่ย

ห้อยขาลงมาที่หน้ากระจกรถอีก

เห็นอย่างนี้เลยตกใจมาก

ลุงการบอกว่าแต่ตัวเองเนี่ย

ตัวลุงการเนี่ยมีร่างทรงพ่อแก่อยู่ในตัว

วิญญาณของนายอิสระยังไม่ไปไหน

แล้วบอกกล่าวว่ามาดีนะ
แค่ต้องการมาขับรถเอาไปส่งให้ที่บ้านเกิดเท่านั้น
อันนี้เรื่องจริง เขาขับอยู่ปกติแหละ ตอนนั้นขับขับอยู่แล้วยังไงฮะ
แล้วก็อยู่ดีตีนตีนคนคนตายอะ ห้อยห้อยลงมาครับ ห้อยตรงคนตรงกระจกเลยกระจกหน้า ห้อยตรงไหนฮะ
ครับ ตอนนั้นเราทำยังไงก็เหมือนทำท่านั่ง

ผมก็บอกว่าผมมาช่วย
ผมจะเอารถไปให้ญาติพี่น้องใช้นะลุง

เออแล้วบอกคุยกับญาติกันไหมระหว่างทางว่าเอ้ย
ทำไมเขาถึงห่วงรถขนาดนั้นหรือว่ายังไง เขา

ห้ามทำอะไรอะไรเลย ให้อยู่สภาพเดิมห่วงมาก
นี่ฮะก็ขนาดเขานอนในรถเขาทุกคืนอะ

จะด้วยความห่วงรถหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่

เอารถไปส่งเสร็จนี่เห็นไหมลุงการวันนั้นต้องไหว้อย่างนี้ฮะ
แตรที่ดังเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องหลักวิทยาศาสตร์
เราก็ถามไปแล้วนะถามที่เขาเป็นศูนย์รถเขาไปแล้ว
ไฟฟ้าอาจจะช็อตได้อะไรถูกต้องนะฮะ
ลุงการบอกพอเอารถไปส่งที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์

แกก็กลับมาที่บ้านที่ระยองแกอยู่ระยอง
ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านทุกคนที่บ้านลุงการบอก
ทำไมมีกลิ่นศพแปลก นี่ฮะ อืม

ค่ะ คุณผู้ชมครับคุณนฤทธิบุญนิ่มนะ

เดี๋ยวมีภาพที่บ้านลุงการหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ

คือตอนที่คุยกันอยู่เรื่องนี้
ไฟบ้านลุงการดับขึ้นมาซะอย่างนั้น ทั้ง ค่ะ
ทั้งที่บ้านข้างไม่ดับเลย
ก็เลยสร้างความงุนงงสงสัยแปลกใจกัน

แต่รถคันนี้ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะนำไปขับต่อแหละ

น้องสาวจะมาใช้ใช่ไหมน้องสาวจะไปใช้ต่อ